ในช่วงใกล้สิ้นเดือนแบบนี้ใครเขาก็หวังอยากจะเป็นเศรษฐี
ใครอยากเป็นเศรษฐี ชนะสิชนะสิ
คนคนนี้อยากจะเป็นตลอดรวมไปถึงคุณผู้ชมหลาย
คนก็คงจะอยากเป็นเศรษฐีกันใช่ไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับส่วนใหญ่เขาก็ต้องไปพึ่งพาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ

พาไปที่นี่เลยจังหวัดพยาวชาวบ้านเขาก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะ
ที่นี่ครับที่วัดพระธาตุน้อยจำไก่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยานะครับ
เป็นวัดเก่าแก่ครับที่นี่แล้วก็มีโบราณสถานแล้วก็ถูกสร้างมาเนี่ยนานแล้วนะหลายร้อยปีเลยครับ
บริเวณนี้เนี่ยก็เป็นวัดที่อยู่บนเขาในป่าท้ายหมู่บ้านชาวบ้านเขาเลยเรียกว่าเวียงชมพู
เป็นวัดหนึ่งครับที่ชาวบ้านแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรไม่เคยขาดสายแล้วดูสะพานเอ้ยไม่ใช่
ขอให้ดูบันไดที่มันทอดยาวขึ้นไปบนบนดอยแบบนี้ หลายร้อยขั้นอยู่ครับ กี่ขั้นนะเนี่ย
โดยเฉพาะจุดที่มีท่อนตะเคียนทองนะตรงนี้พลาดไม่ได้เลยเป็นตะเคียนทองเก่าแก่บริเวณใกล้กับบันไดวัด
ตะเคียนเก่าแก่ที่นี่นะครับมีความยาวประมาณสี่เมตรวัดรอบได้หนึ่งเมตรครับ
ชาวบ้านก็อันเชิญมาไว้ที่วัดแห่งนี้หลังจากที่ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
เคยไปเข้าฝันคนในหมู่บ้านให้มาช่วยเอาขึ้นจากอ่างเก็บน้ำท้ายหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขาเล่ากันมาแบบนี้แล้วที่นี่นะแล้วก็รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย
ส่วนใหญ่มักจะมาพร้อมกับเครื่องเส้นไหว้ทั้ง บายสีพวงมาลัยน้ำแดงอาหารคาวหวานชุดไทยและดอกไม้ธูปเทียน ค่ะ
เพื่อมากราบไหว้ขอพรและขอโชคขอลาภตามความเชื่อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาคุณผู้ชมฮะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มากัน
ขอพงขอพรถูต้นตะคงต้นตะเคียนเป็นความเชื่อนะ
เครื่องเส้นไหว้ก็มาเต็มเหมือนกันนะก็เป็นความเชื่อแหละ